บอกกะเพราร้านนี้เป็นร้านลับแห่งหนึ่งในจังหวัดนครสวรรค์
ลับขนาดไหนแล้วเคล็ดลับความอร่อยคืออะไร

ทำร้ายจิตใจคนยังไม่ทานข้าวเช้านิดนึงนะคะคุณ

คุณรู้ไหมเมนูกะเพราเนี่ยต่อให้เขาเรียกว่าเป็นเมนูสิ้นคิด

กินนะคะเป็นผัดกระเพราที่แบบ

นำชื่อร้านก่อนนะคะไม่ได้มีแค่กะเพราเห็นไหมคะ

ร้านนี้ชื่อว่าร้านอ้วนเป็นหมู

เอาจริงร้านตั้งอยู่ในหมู่บ้านฟ้าใหม่

ทางร้านเนี่ยก็คือเขาจะมีเมนูหลากหลายมาก
และเมนูที่เป็นซิกเนเจอร์น้องใหม่
ก็คือเมนูข้าวกะเพรา
หนักหนึ่งกิโลกรัม

คุณได้ข้าวหนักห้าร้อยกรัมนะ

กระเพราจุกเขาชั่งกันแบบนี้เลยคุณไม่มีโกงนะคะ
บางทีนี่คือ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย กิโลกรัม

คุณขาราคากล่องละหนึ่งร้อยเก้าบาท

แต่ถ้าคุณสั่งในแอปพลิเคชันอาหารเนี่ย
มันก็จะแพงกว่านิดนึงเนาะคุณอันนี้เข้าใจกันนะ
จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท
แต่หารกันเนี่ยทานกันได้ สามสี่ คนอะ

ซื้อแบบหนึ่งกล่องทานกันสี่คน
หารกันจะตกคนละ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด

อันนี้แล้วแต่ความพึงพอใจของใครของมัน

อิ่มอร่อยสบายกระเป๋าแล้วได้ความอร่อยความแซ่บ

แค่น้ำปลาพริกคลุกข้าวก็อร่อยแล้วอะ

ไปเจ้าของร้านคุณวิพาดาเวทประสิทธิ์นะคะ

ขายอาหารตามสั่งมาสองสามปีแล้วนะคะ

เพราะว่า เขาอยากจะช่วยลด แต่ไม่มีอะไร นะคะ
ค่าใช้จ่ายของชาวบ้าน

คุณค่ะจะสั่งแบบว่าคนละ

มันก็จริงก็แพงกว่าพูดตรง
อันนี้ถ้าเกิดเป็นครอบครัวสั่งที่เดียว

อะไรประมาณนี้นะร้านเขาเปิด

ถึงเที่ยงคืนเปิดช่วงเย็นนะคุณผู้ชมกล่องน่ารักมากเลยอะ

ถึงเที่ยงคืน เที่ยง

กิน จริงเสาร์อาทิตย์ไง ทำเป็นเล่นไป เขาก็สั่งไปบางคนแบบ

เพื่อจะสั่งโดยตรงกับทางร้านนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง สี่ สาม

เพิ่งเคยเจอเหมือนกันนะปกติเขาจะสั่งหนึ่งจานสองจาน

เออก็เพิ่งเคยเห็นเคยได้ยิน
ก็มีที่นี่แหละยังมีพวกเมนูซีฟู้ดด้วย